ทีนี้คุณผู้ชมดูข่าวนี้กันหน่อยนะครับ

ถ้าใจมันสู้อะไรทุกอย่างมันก็ไปได้ค่ะคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอมีลูกห้าขวบกับสามขวบ
แล้วเธอไปเป็นไลน์แมนแอนไปส่งของ
แล้วพ่วงลูกห้าขวบกับสามขวบไปด้วยทุกที่
ยอดสู้ชีวิตจริงค่ะคุณผู้ชมและเป็นเรื่องที่ตอนนี้ชาวเน็ตเนี่ยให้กำลังใจส่งกำลังใจแล้วก็ชื่นชมเยอะๆเลยนะคะแล้วสงสารน้องอะน้องไปด้วยทุกที่เลยอะคุณแม่ใจสู้จริงๆนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะมีการโพสต์ภาพไลน์แมนผู้หญิง
แล้วก็ลูกอีกสองคนนะคะขี่รถจอยอ
รถจักรยานยนต์ส่งอาหารพร้อมกับขึ้นแคปชั่นบอกว่า
ฟังแล้วโอ้โหหัวใจพองโตมากถ้าคุณกำลังท้อและหมดแรง
ลองดูครอบครัวนี้ครับเป็นกำลังใจให้นะ
ขออนุญาตเจ้าตัวด้วยนะครับโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ

สร้างพลังใจสร้างกำลังใจที่ดีมากเลยนะครับ
สำหรับคนที่ท้อแท้เหนื่อยหน่ายกับชีวิตตอนนี้นะคะ
ปรากฏว่าหลังโพสต์ออกไปมีคนมาแสดงความคิดเห็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ชื่นชมชื่นชมให้
กำลังใจคุณแม่แล้วก็ให้ลูกเนี่ยสู้ต่อไปนะคะ
แต่บางคนก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยของน้อง
ซ้อนสามกันไป ใช่ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวก็เลยไปพบกับคุณไพลินพลบุญ
อายุ ยี่สิบแปด ปีไลน์แมนสาวคนนี้นะคะ
ลูกสาวเนี่ยสองคนเลยนะ ห้าขวบกับสามขวบค่ะ ตัวเล็กลูก
เอ็นดูมากเลยนะคะคือคุณไพรินบอกว่า
ตอนที่เราไปถึงเธอกำลังจะไปรับออเดอร์จากอาหารร้านอาหาร
เพื่อนำไปส่งให้ลูกค้าในตัวเมืองชัยนาธ
คุณไพรินบอกว่าตนเองเป็นไลน์แมนมาสามเดือนแล้ว
ได้รายได้ประมาณเดือนละ สามถึงหกพัน บาท
ส่วนที่ต้องนำลูกมาด้วยเนี่ยเพราะถ้าเกิดว่าไม่เอาลูกมา
ใครดูน้องถูกไหมสามขวบกับห้าขวบอะค่ะ
เพราะไม่มีคนช่วยดูแลนะคะแล้วตัวเองเนี่ย
ต้องการหารายได้เสริมช่วยสามีอีกแรงหนึ่งด้วย
สามีเนี่ยก็คือทำรับค่าจ้างรายวันนะคะ
ตนเลยขับไลน์แมนช่วงเวลาตั้งแต่เช้าถึงบ่ายโมง
หลังจากนั้นก็ช่วงลูกนอนไงลูกต้องนอนกลางวัน
พาลูกกลับไปนอนที่บ้านค่ะ แฟนทำงานคนเดียวค่ะไม่พอค่าใช้จ่ายไม่พอก็เลยต้องออกมาวิ่งไลน์แมน

เราถึงต้องเอาลูกมาด้วยครับสองคน พอดีไม่มีใครดูอะค่ะทำงานกันหมดแฟนก็ทำงานแม่ก็ทำงานใครที่กำลังท้ออยู่ในช่วงนี้นะคะก็ขอให้ลุกขึ้นสู้ค่ะเรายังมีหนทางอีกเยอะที่เราจะทำมาหากิน ถึงเราจะลำบากตอนนี้แต่วันข้างหน้าเราอาจจะสบาย โอ้โหได้ยินประโยคนี้ไหมคะ
วันนี้เราอาจจะลำบากแต่วันข้างหน้าเราอาจจะสบาย
โหใจเนี่ยโตขึ้นมาเลยอะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเธอบอกว่า
เธอไม่ได้ทำแค่ส่งอาหารนะคะ
หลังจากที่กลับมาที่บ้านแล้วทำหน้าที่เป็นคุณครูด้วย
ลูกกำลังอยู่ในวัยกำลังจะเรียน
อนุบาลสอนหนังสือให้ลูกด้วย
ใช่ค่ะเธอฝากกำลังใจมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะว่า
โควิดมันระบาดแบบนี้อย่าสิ้นหวังอย่าท้อแท้นะคะ
ให้มองว่าวิกฤตนี้มันมาแล้ววันหนึ่งมันก็จะผ่านเลยไปนะ
คือถ้าเกิดว่าตรงกับคติพจน์ของชาวพุทธก็คือเกิดแก่เจ็บและตาย
หมายถึงว่ามันเกิดขึ้นมาไอ้วิกฤตโควิดเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะต้องตายจากเราไปนะคะ
ยกย่องเลย ยกย่องความเป็นคนสู้ชีวิต และ ยกย่องความเป็นคุณแม่อืม
สุดยอด ใจเข้มแข็งมาก สุดยอด